กำลังมองหาเรื่องของการเสริมดวงชะตา
เขาบอกว่าเป็นปีเถาะที่ต้องกระโดดรับทรัพย์
วันนี้อาจารย์ไก่หมอไก่พอพาทินี
มีคำแนะนำเรื่องของตัวเลขในการเสริมโชคลาภ
เสริมดวงชะตาไปฟังพร้อมกันครับ
จะเป็นวิธีการเสริมดวงแบบง่ายนะคะ
ก็คือวิธีการเสริมดวงด้วยตัวเลขนะคะ
เราอาจจะเอาตัวเลขตัวนี้ค่ะไปต่อท้ายในชื่อร้านของเรา
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ

เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินขอแนะนำเลยนะคะ
ตัวเลขตัวแรกเลยนะคะคู่เลขคู่แรกเลยก็คือเลขสองสี่ สองสี่เนี่ย
เขาเรียกว่าจะมีพลังเมตตามหานิยมนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าให้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการซื้อสินค้าของเราเรื่อย
แล้วก็จะมีเงินทองไม่ขาดมือนะคะต่อมาก็จะเป็นเลขสองแปด
สำหรับเลขสองแปดนะคะก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินจำนวนมาก
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบขายของที่แบบว่าโอ้โหของเนี่ยมีมูลค่าสูง
หลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้เลขสองแปดเนี่ยถือว่าดี
หรือว่าถ้าใครที่แบบเป็นเทรดเดอร์นะคะเป็นนักลงทุน
ใช้เลขสองแปดเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่า
ต่อมาก็จะเป็นเลขสามหก สามหกเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้า
ให้มีลูกค้าประจำเข้ามามีลูกค้าเข้ามาเรื่อย
อีกตัวเลขหนึ่งก็คือคู่โชคคู่ทรัพย์ เลขห้าหกนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าให้มีเงินเข้ามาแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค่ะ
อันนี้คือสำหรับพวกคนที่ทำงานเป็นเซลล์ฝ่ายขายเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับ
คนทำงานเบื้องหลังนะครับ เห็นว่ามีคำแนะนำด้วยเหมือนกัน
ขอแนะนำนะคะเป็นคู่เลขคู่แรกนะคะก็คือเป็นเลขหนึ่งสี่นะคะ
ถ้าตามหลักโหรศาสตร์พม่าหนึ่งสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเลขจักรพรรดิ
ก็คือหมายถึงว่าให้มีโอกาสประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเนี่ยคู่นี้นะคะก็คือจะเสริมดวง
สำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูด
หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร
ใช้ตามนี้ดีแน่นอนนะคะต่อมาก็จะเป็นเลขหนึ่งห้า
หนึ่งห้าเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่
ให้มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ให้หน้าที่การงานของเราเจริญก้าวหน้า
ต่อมาก็จะเป็นตัวเลขสำหรับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน
ก็จะเป็นเลขสามแปดกับสามเก้า
ตัวเลขสองตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน
ให้เราเอาชนะคู่แข่งให้ได้
อย่างบางคนนะคะเวลาทำงานเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการเสนอราคา
บิดดิ้งโอ้โหใช้เลขคู่นี้ถือว่าดีมาก
ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู

สองแปดรับเงินเยอะอะไรแบบนี้ได้
เป็นเซลล์ใช้สอง งั้นชื่อดิฉันนี่ยาวมากนะเพราะเอาทุกเลขเลย
คุณไม่ได้สิคุณต้องเลือกสักอันหนึ่ง
หนึ่ง สี่ สาม ห้า สาม หก หนึ่ง สาม คุณต้องเลือกคุณอย่าเพิ่งโลภเอาเยอะ
ขายของสองแปดถ้าอยากจะให้ผู้ใหญ่ส่งเสริมก็หนึ่งห้า

อาจจะเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง